ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่นะครับในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ไปที่ด่านตรวจยาเสพติดไปดูเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
และจากข้อมูลเบื้องต้นนะครับก็พบว่า
เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้แล้วเหมือนกัน
กับการวิสามันชาวลาหู
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
เขาเพราะว่าเขากลัวใช่ไหมคะเพราะว่าเขาโดนลุมเยอะแล้วก็โดนกระทืบเยอะแล้วเขาก็วิ่งไปพอเขาวิ่งไปแล้วก็พี่เขาก็ยิงเลยค่ะ

นัดแรกกับนัดที่สองก็คือน้องเขายังไม่ล้ม
แต่ว่าเขาจะล้มตอนที่หน้าที่สาม

วันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาหลังนายชัยภูมิป่าแส
นักกิจกรรมชาวลาหูถูกทหารเรียกตัวรถ

ด่านทหารสามแยกลินหลวงอำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่

ทำให้นายชัยภูมิพร้อมเพื่อนวิ่งหลบหนี
และทางเจ้าหน้าที่ทำการวิสามันทันที
โดยอ้างว่าเห็นในมือขวาของนายชัยภูมิ
ถือระเบิดระหว่างวิ่งหลบหนี เราเห็นไหมว่ามี
น้องมีอาวุธไหมตอนที่น้องน้องเขา ไม่มีอะไรเลยค่ะน้องเขาวิ่งมาแบบตัวเปล่าเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ อย่างที่ข่าวไปว่ามีอาวุธมีดมีระเบิดจริงๆหรือหรือเปล่า ไม่มีหรอกค่ะตอนที่เขาวิ่งออกมาใครๆเขาเห็นมีคนเห็นเยอะเลยค่ะ คือมันอุกอาจเกินไปคือในหมู่บ้านอะเนาะเพราะว่าคนที่แล้วเขาก็ยิงตายก็ที่สวนนะคะพอเขายิงตายปุ๊บเขาก็บอกว่าใน
มือเขามีระเบิดน้องชายภูมิคนนี้ตายก็บอกว่าในมือเขามีระเบิดคือ

ที่จะมีระเบิดทั้งสองลายค่ะคืองง
การตัดสินใจวิสามันของเจ้าหน้าที่ครั้งนี้

ก่อนหน้านี้เคยเกิดเหตุการณ์ในลักษณะเดียวกัน

ที่เคยถูกทหารวิสามันเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
และในสภาพศพมือขวาถือระเบิดเหมือนกัน
แต่ทางญาติยังไม่ปักใจเชื่อ
และมองว่าเป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุ เขาบอกไม่เชื่อเป็นไป
ที่บ้านไม่มีเงินไม่มีอะไรเป็นยากจนลำบากก็บอกว่าอยากจะความช่วยเหลือจากพวกคุณว่า ลูกเขาเนี่ย ทหารยิงตายอย่างนี้ฟรีๆหรือเขาเสียใจที่สุดในโลก ทีมข่าวสังเกตบริเวณด่านตรวจพบว่ามีกล้องวงจรปิดสองจุด
แต่กลับไม่มีการบันทึกภาพเหตุการณ์วันเกิดเหตุ
ขณะเดียวกันเมื่อสอบถามชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงด่านตรวจ
ส่วนใหญ่ยืนยันว่าไม่มีความเป็นไปได้
ที่นายชัยภูมิพร้อมเพื่อนจะขนยาเสพติดผ่านทางนี้
เนื่องจากเป็นเส้นทางที่ใช้เข้าออกหมู่บ้านทุกวัน
ด้านผู้อำนวยการสมาคมศูนย์รวมการศึกษาและวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขา
ในประเทศไทยและเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายชนเผ่าพื้นเมือง
แห่งประเทศไทยมองว่าควรมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับทุกฝ่าย
เนื่องจากมีความไม่ชัดเจนหลายประเด็น เช่น ผู้เสียชีวิตมีวัตถุระเบิดจริงหรือไม่

คือชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็ได้เคยเล่าสู่กันฟังว่ามีเคสอย่างนี้เกิดขึ้นในพื้นที่
โดยเฉพาะการถูกวิสามัญที่ จบผู้ตายเนี่ยก็จะมีวัตถุระเบิดแบบนี้นะครับ
นี่ก็ยิ่งทำให้เกิดความ ไม่มั่นใจในกระบวนการ ในการแก้ไขปัญหา อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้เข้าไป ตรวจสอบหาหาข้อเท็จจริงให้เกิดความกระจ่างต่อสังคมให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมานะ
แม้ขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน
แต่เครือข่ายกลุ่มชาติภัณฑ์ได้ออกมาเคลื่อนไหว

เพราะที่ผ่านมาในพื้นที่เคยเกิดการวิสามันคล้ายกัน
แต่สุดท้ายคดีกลับเงียบหายไป

พยุงศักดิ์การสมเกตข่าวแท้รัฐทีวีรายงาน